ข่าวต่อไปเนี่ยจะโชว์ก่อนนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า

ใช่เมื่อเช้านะคะก็ไปทำข่าวมาแล้วปรากฏว่าได้สิ่งนี้มาค่ะ

อ่านะคะก็เป็นเครื่องรางของขังที่แบบว่า
พญานาคใช่ไหมคะแม่

มันเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเราเป็นความเชื่อเรื่องพญานาคใช่ไหมคะ
เดี๋ยวก็ปลายเดือนหน้าก็จะมีงานบุญบ้างไฟพญานาคนะคะ

เป็นเครื่องรางของขังที่ได้มาจากงานนะคะ

เป็นองค์พญานาครุ่นประธานรวย

คือต้องบอกว่าจากความเชื่อเรื่องพญานาคนะคะ
ถูกร้อยเรียงมาเป็นตำนานจนกลายมาเป็นละคร

แล้วนี่แหละค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

ดิฉันก็แบบว่าอดจินตนาการไม่ไหวนะคะ
แต่ว่าใดเนี่ยค่ะคือทั้งคู่เล่นดีมาก

เป็นพญานาคที่มีอายุมามากกว่า หนึ่งพัน ปีนี่แล้วซีตีอะไรแบบนี้มาพญานาคเลื้อยมาแบบนี้เลยค่ะหนุ่มตรีนี่ไงถอดเสื้อมาแล้วอะหนุ่มตรีบอกกับพี่แจ๊กกะลีนนะคะว่าทุกวันก่อนที่จะเข้า
ให้หนุ่มตรีเนี่ยมีงานละครปังอย่างต่อเนื่อง
จบจากเรื่องนี้ก็เล่นละครกับแม่แอฟด้วยนะ

ซิกแพคพ่อปู่ในเรื่องนี่นะคะ

หลายคนบอกว่าพลังซิกแพคพ่อปู่
มันช่างเยาวยวนใจเหลือเกินนะคะ
หนุ่มตีขอบคุณแฟนที่ติดตามนะคะแต่
เรื่องหนึ่งที่ทำบ่ได้เลยว่าวภาษาอีสานคือเขาเป็น
เทพนะคะซีบอกว่าพูดบอกใครได้เลยแต่ว่า
พี่แจ๊กกะลีนจะแบบสอนนิดนึงได้ไหมล่ะ เอออะเราไปฟังหน่อยค่ะ รับบทคุณครูท่านหนึ่ง ยิ่งเราได้ไหว้หรือว่าศรัทธาในตัวของท่านพญา
มากขึ้นของพญานาคมากขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนมีเทพอีกองค์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมาคอยคุ้มครองปกปักรักษาเราก็จังสั้นแค่นั้นแหละผม จริงๆก็อยากอยากอยาก
ฝากติดตามพนมนาคานำแด นี่ค่ะ น้ำแดเลยค่ะบ่แม่นภาษาเกาหลีเด้อค่ะ น้ำเด้อฝากติดตามหน่อยอะไรเงี้ยเออค่ะได้

เอามาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ ได้แบบ ทวงเลยทวงเลย ยังไงคะ

เอ้าฟังหน่อยจ้า เขาจะขอเลขพ่อปู่หน่อยได้ไหมคะ
๘๖๖๘นะครับ
แปดแล้วกัน ดีแล้วไม่หก เอ๊ะ เออ อะ

เอาล่ะค่ะเมื่อสักครู่นะคะเล่นมุกกัน

พ่อปู่ท่านประธานแล้วจ้ะ จ้ะ

เฮ็ดจังใสเราทำโตบ่ถูกเลย ได้เด้อ
ต้องรวยน้ำกันนะคะคนดูก็รวยด้วยสาธุค่ะ
แหละคนหล่อมาให้โชคให้ลาบกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ